ต่อไปค่ะขบวนสายไหมแคนดี้นะคะ นำมาโดยเจ๊
ขวัญหวานๆน่ารักน้องโบเบญจวรรณค่ะพลอยภัทรากรมะปรางวิราการแนตตี้นาตาชาเอนจอยธิดารัตน์มิ้นท์นวินดา มิ้นท์จรัญญา ลิงลิงสิริลักษณ์จีนภัทรากรภัทรากร มิ้นท์มินทิตา และพีพี
และขอเสียงให้กับน้องเจมมาและก็เจนนิเฟอร์ มาต่อที่ขบวนต่อไปนะคนที่สามขบวน
ลูกโป่งสวรรค์นะครับลอยลิ้วมาจากห้าหนุ่มนะฮะสุนัขวารีไนกี้ลีลพันธ์วินสรุป

ตั้มธนพลและสองสาวนะฮะพระเพื่อนวีวตาและเจสกลิตา และขอเสียงกับเนยนภัสและจีน่ายีน่า ต่อไป

ขอข้าไปทุกวันตาน้องใจที่มันนั่นตา
น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย
ตึงตึงตึงตึงตึงตานีน้องเคยมาสั่ง
ขาวดำด้วย ยิ้มหวานเสียด้วย ฟ้าป่วยเลยมองตาแป๋ว
ขอใครจะเชื่อว่าเป็นเสืออายุมากแล้ว
โอ้แม่มะปรางเนื้อตัน
น้องเอ๋ยเรามันเอาเมื่อตอนสาม น้องเอ๋ยแก้มน้อง
สามสิบดูสิยังสวย

ใช่ครับ

เมื่อเมื่อเมื่อ
เมื่อเมื่อ

ทางเรือทางน้องเคยมาวันเอาทุกตอนสา โลแม่แก้มสอง
สามสิบนาทียังสวย
จากอีสานไปอยู่กรุงจากแม่
หัวมืดกลุ่มวุ่นวายส่วนหลายใกล้ก่อนได้ไม้หวั่นเวร
ฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลก็หัวใจไม่ขาด อยู่
ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเดออกมาคิดฮอดตอนนาน
ร้องเพลง เมืองกรุงวุ่นวายทำลายไทยบ่ได้หมายวัน
บริเวณวิไทย คงกำเพียง
อยู่กับหัวใจแดงเดียว
ไอ้ซุกไอ้ต้อยไอ้น้องแต่ว่าถ้าหากว่าอายรับฟัง
การเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของชาวบ้านอาเล นี่เป็นเสียงร้องของชาวบ้านอาเลขอความเสียงเพลงกล่อมเดินทุ่งลุยลา
เมื่อคนหนุ่มเป็นคนเมื่อคนหลวงคนเมืองหลวงหลายใจ
อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจ
เมื่อลมเมื่อฟ้าน้ำตาฉันเลยหลั่งไหลอยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกลา
ชายแดนสถานไทยยึดมั่น ชายแดนสถานไทยยึดมั่นพิฆาตเดชอิสระพิฆาตก่อสร้างรุ่งลุยมา
ไอ้ซุกไอ้ก้อยไอ้น้อยเอวมา
รับฟังจากรายการเปิดเพลง นี่เป็นเสียงของชาวไทย นี่เป็นเสียงของ
ชาวไทย ขอความสุขแก่กองเมืองทุ่งโรยลา
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมให้อายบ้านเรา
น้องไม่ต้องรำ
มา

เป็นคนข้างบ้านนั่งนา

รู้หรือเปล่าเที่ยวผ่านไป

สุขสกาวกลับมา
ทำไม
จะโดนเขาทิ้งไป

เศร้าอะไร

ไหมเป็นคุณนาย

สาสิ่งที่

เศร้าให้เราเอาใจ

สวย
ต้องรู้ว่าอาจจะมี
มีความหมาย

ว้าว

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทำไมไอ้บ้านนา น้องไม่ต้องกลับ
ไปกับหนุ่มเมืองหลวง ที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง
เจ็บไม่สนห่วงรู้หรือเปล่าเที่ยวผ่านไปไม่เคยเหยียบก้าว
สุขสกาวกลับมาทำไม
คงจะโดนเขาทิ้งไปในเจ้าจึงเกิดจะเศร้าก็อาย
นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน
ได้ไหมเป็นคุณนายในวันจะน่าสงสาร
ที่ที่เธอไลมาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ
จะมากเท่าไรใครก็รู้ดี

สวัสดีครับ
สิ่งที่ไม่มีความหมาย
คืนนี้ไปจะเป็นของดีขอบใจสุดซึ้ง
ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ว่า
และนี่คือขบวนม้าหมุนชลดอครับ
สุดสึงของสุดท้ายดิฉันดิฉันดิฉันยังไม่ยินไหว